กลับมาติดตามเรื่องร้อนในโลกโซเชียลกันบ้างนะฮะ
มีคำเตือนในโลกโซเชียลบอกว่าผู้หญิงคนไหน
ถ้าจะไปร้านกาแฟดังที่จังหวัดระนอง

ฉะนั้นท่านอาจจะถูกถ่าย
และเอามาลงในเพจของร้านกาแฟ
ซึ่งเจ้าของร้านกาแฟอาจจะถ่ายแล้วก็เขียนแคปชั่นที่มันสองแง่สำงาม
ใช่ค่ะอย่างเช่นเขาเขียนไว้ว่าตัวบทถูกแพงไม่สำคัญ
ขอให้บทอย่างเมามันเท่านั้นพอแบบนี้
แต่เป็นภาพของผู้หญิงที่นุ่งสั้นเห็นขาขาว
เครื่องบดกาแฟแบบมือหมุนถูกหนีบไว้ตรงเหมือนวางขาเลยฮะ
เอาจริงหลายคนพอเห็นภาพเอานึกไปถึงตอนเรื่องแม่เบี้ย
มะหมี่ขูดมะพร้าวแต่อันนี้ต้องบอกก่อนนะ
ว่าเป็นกิจกรรมที่ให้ลูกค้าเขาไปใช้บริการ
ได้บดกาแฟด้วยตัวเองไงคะ
แต่ทีนี้คนที่เอามาเตือนบอกว่าผู้หญิงท่านใด
จะไปไร่กาแฟชื่อดังแห่งหนึ่งในจังหวัดระนอง
ก็ระมัดระวังการแต่งกายนิดนึงนะฮะระวังเขา
เขานี่หมายถึงเจ้าของร้านจะถ่ายรูปและเอามาลงโซเชียลด้วย
แล้วก็มีแคปชั่นแบบสองแง่สองงามอย่างที่พวกเราอธิบายไป
แล้วก็มีการโพสต์ภาพของหญิงสาวที่กำลังบดกาแฟ
แล้วถูกเขียนคอมเมนต์บอกว่าอร่อยตรงนี้แหละ
ชอบคนบดเอ้ยตัวบดตัวไหนครับ โอ้คุณดิฉันเข้าไปเนี่ยนะคนไปไปอ่านดูนะคนบดทำให้กาแฟอร่อยขึ้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
ขาเธออร่อยชัวร์แบบนี้ เออนะฮะต้องนั่งบดท่านี้ยิ่งคั่วอ่อนด้วยอะไรเนี่ยคือนอกจากทางร้านเอาไปลงแล้วคนที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นที่เป็นผู้ชายเนี่ยก็จะชอบ
อยากบดจังอยากโดนบดอะไรอย่างนี้นะฮะ
กลายเป็นประเด็นที่เขาบอกว่าต้องเตือนกันหน่อย
แล้วก็หลังจากที่มีการเตือนกัน
ทีนี้ฮะเจ้าของร้านก็คงมาเห็นโพสต์ที่เขาแชร์กันอยู่
ที่เขาเตือนกันอยู่แล้วมันก็มีส่วนพาดพิงมาถึงร้านกาแฟของเขา
ที่ระนองเนี่ยนะฮะปรากฏว่าเจ้าของร้านเนี่ยเขาโพสต์กลับเพื่อเป็นการอธิบาย
แต่การอธิบายของเขายิ่งโดนด่าเข้าไปใหญ่เลย
คือเขาโพสต์แบบนี้บอกว่าโลกดราม่าโซเชียลทวิตเตอร์ครับ
ผมลงภาพสาวสาวบดกาแฟด้วยหัวเข่าหนีบ

คือใช้งานสะดวกต่อการหนีบและมีส่วนโค้งด้านข้าง
ก่อนที่ตัวบดไม้จะถูกทดแทนด้วยตัวบดไฟฟ้า
ปลไม่รู้ว่าใครป่วยเอาไปลงทวิตเตอร์ให้พูดกันทั้งเมือง
ว่าภาพคนบดกาแฟเป็นภาพลามกอนาจารย์
ซึ่งในหัวหรือมโนคติของคนโพสต์ในทวิตเตอร์และคนเม้นต์
ไม่เข้าใจต่างก็เม้นต์กันอย่างไม่รู้เรื่อง
คือเขาจะบอกประเด็นว่าไอ้เครื่องบดมันมีประวัติยังไงบ้าง
นะครับแต่จริงแล้วคนที่เข้าไปโจมตีตั้งแต่แรก
เข้าไปด่าเจ้าของร้านตั้งแต่แรกคือคุณเอาภาพสาว
แล้วก็เครื่องบดมันอยู่ระหว่างขาขาวเนี่ยนั่นมันเป็นการลามกอนาจารย์หรือเปล่า
ด้วยคุณมันเป็นเรื่องของแคปชั่นสองแง่สองงามที่มันไปเชิงคุกคามทางเพศไง
เพราะว่าหลังจากที่เจ้าของร้านเขาชี้แจงเขาอธิบายแล้วนะ
คนเขาก็ไปเม้นไม่ใช่ว่าเราไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับตัวบดกาแฟเครื่องบดกาแฟ
เราเข้าใจแล้วเนี่ยเจ้าของร้านคุณยังไม่รู้เหรอว่าคุณทำอะไรผิด
ที่ทัวร์ลงเนี่ยไม่ใช่เขาไม่เข้าใจเรื่องบทกาแฟไง

คุณไม่ได้ถูกด่าเรื่องเครื่องบดกาแฟ

ขาว การโพสต์สองแง่สองงาม
การโพสต์สองแง่สองงามโอ้คนเข้าไปด่าต่อเขาเยอะเลยนะฮะว่า
คุณควรจะพิจารณาตัวเองได้แล้วนะครับอะไรอย่างนี้นะครับ
คุณดูคอมเมนต์ที่คุณอ่านเมื่อกี้ยาวมากเลย

ใช่ค่ะโอ้ก็กลายมาเป็นเรื่องไม่รู้ว่าหลังจากนี้เนี่ย

เขาจะกลับมาตอบโต้ประเด็นนี้ว่ายังไง
หรือจะออกมาขอโทษยังไงเดี๋ยวรอติดตามเพิ่มเติมนะคะ